คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุสลดที่เกิดขึ้นในสวนปาล์มหลังบ้านเช่าในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ
นางสมวันที่มาอายุเจ็ดสิบสองแล้วอะค่ะถูกพบว่าเสียชีวิตสภาพศพคือเปลือย
แล้วก็ใบหน้าเนี่ยถูกทุบตีด้วยของแข็งนะคะร่างกายมีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายเขียวช้ำหลายจุดเลย
และที่สำคัญที่อวัยวะเพศมีร่องรอยถูกข่มขืนด้วย เนี่ย คุณยายวัยเจ็ดสิบสองแล้วอะดูสิ
ความคืบหน้าล่าสุดก็คือสภ.ปากน้ำหลังสวนเขาบอกว่าตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้ว
สองคนเป็นแรงงานต่างด้าวเป็นพี่น้องกันครับนายซูหรือตะวันอายุสามสิบเจ็ดปี
และนายมินโทนอายุยี่สิบปีเป็นชาวมอนสัญชาติพม่าค่ะ นายตะวันผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพนะคะ ครับ
ว่าข่มขืนคุณยายจริงอะโอ้โหข่มขืนคุณยายสมวันจริงสาเหตุก็คือเมาค่ะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะส่วนข้อหาข่มขืนตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลพิสูจน์จากแพทย์และนิติเวชก่อน
ส่วนนายมินทนน้องชายตำรวจบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีที่พี่ชายก่อขึ้นแต่พอไปตรวจปัสสาวะแล้วเป็นสีม่วงอะค่ะ
มีสารเสพติดก็เลยแจ้งข้อหาตามพรบยาเสพติดให้โทษ ย้อนเหตุการณ์นี้นิดนึงค่ะคุณผู้ชมช่วงค่ำสองมีนาคมที่ผ่านมา
นายตะวันกับน้องชายที่ชื่อว่านายมินโทนเนี่ยไปหาลูกชายของคุณยายสมวัน
แล้วก็ไปนั่งดื่มเหล้ากันจนดึกคุณยายสมวันก็เลยไล่ให้ทั้งสองคนกลับไปนอน กลับไปนอน
ที่บ้านพักคนงานอยู่ห่างกับบ้านของคุณยายสมวันประมาณสามร้อยเมตรครับ
จนเช้าสามมีนาคมนายตะวันเดินไปที่บ้านของคุณยายสมวันอีกรอบหนึ่ง
ไปคุยกับสามีของคุณยายแล้วก็ไปคุยกับลูกชายของคุณยาย
พระเครื่อง แต่บอกว่าระหว่างทางเห็นสามีของคุณยายเนี่ย
ส่งลูกชายออกเรือประมงก็เลยฉวยจังหวะตรงนี้
ที่บ้านของคุณยายเนี่ยไม่มีใครอยู่อ่าอาศัยจังหวะตรงเนี้ยค่ะ
ฉุดกระชากคุณยายสมวันไปที่สวนปามอะ อืม
ห่างจากบ้านไปประมาณสองร้อยเมตรตั้งใจจะข่มขืน
แต่คุณยายต่อสู้ขัดขืนก็เลยถูกนายตะวันทุบตีร่างกาย
จนหมดทางสู้ อ่านายตะวันก็เลยลงมือก่อเหตุ
ใช้ก้อนหินทุบอะค่ะ เพื่อฆ่าปิดป่าแล้วก็ทิ้งศพคุณยายเอาไว้ตรงนั้นอะ
ตรงสวนปามอะแล้วก็หลบหนีไปอะ เนี่ย
นายพรวิชัยสามีของคุณยายสมวันเนี่ยนะคะบอกว่ากลับมาบ้านแล้วก็ไม่เจอภรรยา
ออกตามหาก็ไม่เจอสุดท้ายไปเจอเพราะอะไรรู้มั้ยสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้
ค่ะ ชื่อว่าเจ้าบุญนำ ออกดมกลิ่นตามหาจนเจออะ ครับ อื
เจอว่าเป็นศพถูกทิ้งเอาไว้ในสวนปามค่ะ
นำไปตัวนี้เหรอครับนี่นี่นี่ อืม เนี่ยเขาโปรดปรานที่สุดเลยตัวเนี้ย
อืมแล้วไงพอถามบุญบุญนำแล้วบุญนำบอกว่าไง
มันก็วิ่งไปเลยมันก็วิ่งไปมันก็ดำดมไป
นายพรวิชัยสามีของผู้ตายนะคะ
อายุเจ็ดสิบสองก็เล่าให้ฟังว่า
ก็เนี่ยเดินทางกลับมาจากสภปากน้ำหลังสวนนะวันนี้

เพราะว่าตำรวจบอกว่าได้ตัวผู้ต้องหาแล้วทั้งสองคน
ผู้ต้องหาก็ทำงานอยู่ในสวนปามใกล้กับบ้านนี่แหละค่ะ
ปกติก็เคยเห็นเคยคุยกับผู้ต้องหาด้วยนะ
เนี่ยจนสุดท้ายตำรวจบอกว่า
ก็ผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุไปเพราะเมาไม่รู้เรื่อง
นายพรวิชัยก็เลยบอกว่าทำใจไม่ได้จริง
ที่ต้องมาสูญเสียภรรยาไปแบบนี้
อยากให้ผู้ต้องหารับโทษถึงขั้นประหารหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตไปเลย
เพราะพฤติการมันโหดเยี่ยมมากอะค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยนะ

แล้วก็ผู้ก่อเหตุเองเนี่ยก็เคยเจอเคยคุย
ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนด้วยไม่น่าจะทำกันแบบนี้นะคะ
ถามลูกผมผมเองอโหสิยะ มันทำแต่กันผมมีแต่
ช่วยมันแหละผมจะช่วยมีตา

มามันก็มาทำเนี่ยผม
ผมไม่มีเรื่องโกรธแค้นไม่เคยทะ

แล้วก็ไม่เคยว่าใส่ร้ายป้ายสีใครเมียผมคนดีมาก พูดกับคนก็ไม่อยาก
กับลูกกับเต้ากับหมาเลยยังไม่เคยไม่มีเลยเมียผมกล้าท้าเลยรู้จักกันธรรมดามันมาอยู่ได้สองเดือนกว่ากับสามเดือนแล้วแต่รู้จักกันแบบว่าผ่านไปผ่านมาไปไหนอะไร

ทีมข่าวของเราก็ไปที่งานศพคุณยายสมวันด้วยนะคะ

ก็มีญาติมีเพื่อนบ้าน
ให้กำลังใจครอบครัวของคุณยายต่อเนื่อง
ลูกสาวของผู้ตายลูกสาวของคุณยายนะคะ

เล่าให้ฟังว่าแม่มีลูกทั้งหมดสี่คน

แม่ก็เช่าบ้านอยู่กับพ่ออยู่กับน้องชาย
ทางบ้านมีฐานะยากจนค่ะ
พ่อขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ลูกก็รับจ้างทั่วไป
แต่ละคนก็หาเช้ากินค่ำอะนะคะ

เพราะว่ามีฐานะยากจนไม่มีเงินเก็บออมอะไรเลย
ชาวบ้านก็มาช่วยกันเนี่ยสามสิบกว่าคนนะ
มาช่วยงานศพมาช่วยจ่ายค่าอาหาร
แล้วเจ้าหน้าที่เองก็มาช่วยเหลือเบื้องต้นน่ะนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกสัญญาพาตินทุผู้กำกับการสภ.ปากน้ำหลังสวนบอกว่า

นายซูหรือตะวันอายุ๓๐
และน้องชายก็คือนายมินทนอายุ๒๐

เป็นชาวมอนสัญชาติพม่า
ตะวันรับสารภาพว่าข่มขืนและฆ่าคุณยายสมวันจริง

ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อย่างที่บอกค่ะว่าข้อหาข่มขืนต้องรอผลพิสูจน์จากคุณหมอจากนิติเวศก่อน
ส่วนน้องชายนายมินโทนไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีที่พี่ชายก่อเหตุ

ก็ต้องแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ตามพรบยาเสพติดให้โทษนะคะ
ไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาบรรยายสรรพคุณของมันจริงนะ จริงคือญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะบอกว่าอยากให้นำตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ
ตำรวจบอกว่าไม่กล้าพาไปจริงเพราะเอาไปเนี่ยนะมันถูกรุมประชาธรรมแน่ เอาเลยฮะ